โจรที่เข้ามากระชากระเป๋าหรือกระชากสร้อยคอทองคำแบบตรง
ยังไม่น่ากลัวเท่ากับโจรที่เนียนมาเป็นแฟนคลับ
แล้วมากระชากสร้อยคอทองคำของนักร้องหนุ่มนกพงศกรไม่ได้เลยนะคะ
คือจู่ก็มากระชากสร้อยคอแบบว่าทำเนียนเข้ามาเป็นแฟนคงแฟนคลับมาขอถ่ายรูปแบบนี้คุณ

ซึ่งล่าสุดค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรคอนสวรรค์เจอตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
โดยค่ำวันนี้ได้ให้ผู้ก่อเหตุมาพบเบื้องต้น
เขาอ้างว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด

แต่ท้ายที่สุดทางคดีแพ่งผู้ก่อเหตุได้ขอชดใช้ค่าเสียหายเรื่องทรัพย์สินก็คือ
สร้อยคอทองคำสองเส้นหนักรวมสามบาทและเงินสี่หมื่นบาทค่าพระเลี่ยมเพชร
โดยนักร้องหมอลำแล้วก็แดนเซอร์ไม่ขอรับค่าทำขวัญใดนะคะ
อย่างไรก็ตามในส่วนคดีอาญาทางพนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินคดีกับผู้ต้องหาต่อไปนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่แฟนคลับเนี่ยตีเนียนเข้าไปประชิดตัว
บางคนเข้าไปทำร้ายบางคนเข้าไปลวนลาม
บางคนเข้าไปเพื่อมุ่งหวังในทรัพย์สินอย่างกรณีล่าสุดเนี้ยอย่างของคุณนกพงศกรอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นดาราเดี๋ยวนี้เนี่ย
ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นถ้าเกิดว่าใครที่เห็นว่าดาราเขามีคนคุ้มกันเยอะอย่าไปว่าเขาเลยค่ะเพราะเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
กลัวมากนะ ดาราอยู่ในที่แจ้งเนาะแล้วใครมาที่ลับๆที่ไหนอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะฝากความเป็นห่วงไปถึงนะคะ
นักแสดงดาราทุกท่านด้วยละกันนะคะ